กลับไปที่กรทมสองอีกทีนะครับตอนนี้
นายชวนหลีกภัยพรรคประชาธิปัตย์กำลังให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวอยู่ครับ
ไปฟังเลยฮะ ถึงแม้อยากได้
แนนเสียงแต่ก็ไม่ควรจะหาเสียงด้วยวิธีการให้คนโกงต้องหาเสียงด้วยวิธีให้คนเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายแล้วรับผิดชอบเพราะเงินสำคัญก็จริงแต่ไม่สำคัญเท่ากับคุณภาพคนที่รับผิดชอบต่อบ้านเมือง
อันนี้ผมคิดว่าคือจิตที่ปฏิบัติมั่นคงในเรื่องเหล่านี้ครับ ขอถามย้ำในเรื่องของความมั่นใจครับที่จะเรียกคะแนนเสียงของคนกรุงเทพได้ ในผมผมคิดว่าเที่ยวที่แล้วไม่ได้เลย เที่ยวที่แล้วไม่ได้เลยเที่ยวนี้ได้สักหนึ่งคนก็ได้ร้อย
ก็ ผมเปรียบเทียบนะฮะสมมุติได้หนึ่งคนก็ได้ร้อยละร้อยแล้ว
เพราะเที่ยวที่แล้วศูนย์เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ก็หวังว่าคงมากกว่านี้ครับ

ภาคใต้ก็ผมในใจนะครับว่าน่าจะดีกว่าเดิมแต่ว่าดีกว่าหนึ่งคนหรือสองคนนี้ผมไม่แน่ใจครับผม
ยังไงขอพี่น้องได้ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
ครั้งที่แล้วก็เข้าใจหลายคนก็บอกกลัวจะสู้อะไรไม่ได้
ก็ยอมเปลี่ยนแปลงทั้งที่ความจริงก็ยังสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์อยู่
วันเที่ยวนี้ผมว่าสถานการณ์น่าจะเปลี่ยนไปบ้าง

ขอบคุณมากครับครับเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นคำสัมภาษณ์ของชวนหลีกภัยนะครับที่ให้คำ คือในชวนหลีกภัยนะครับที่ท่านก็มานะครับกับคณะของพรรคประชาธิปัตย์
ในการที่จะยื่นสมัครสอสอในระบบบัญชีรายชื่อครับ